ไปใหม่เลยเริ่มที่เรื่องของงูค่ะ
ที่กระบี่ทั้งนั้นเลยสามเรื่องนะคะฟังให้ดีนะคะ
พาคุณผู้ชมไปจับงูที่จุดแรกก่อนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาไปตรวจสอบ

คุณอังสนาเนี่ยบ้านอยู่ในเทศบาลเมืองกระบี่นะคะ
แจ้งเข้าไปให้เจ้าหน้าที่บอกว่า
บ้านดิฉันค่ะงูหลายตัวเลยมันอยู่ในครัวมันอยู่ในครัวค่ะ
ลักษณะมันตัวเล็กแต่มันอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะไปเจอลูกงูเหลือม
แต่ละตัวความยาวประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะ
ตัวด้วยกันขดรวมกันอยู่บนคานเหล็กโครงหลังคาบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนขึ้นไปเอาบ่วงไปจับใช้เวลาไม่นานหรอกจับมันได้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทำไมมันเป็นงูเด็กดื้อ
มันดื้อมากแล้วมันก็ดุมากด้วยนะคะ
พยายามจับมันช่วงเวลาไหนที่เอามือเข้าไปใกล้มันเนี่ยมันขู่
แล้วมันก็จะฉกกัดตลอดเลยแต่ว่าสุดท้ายค่ะ
จับใส่กระสอบคืนสู่ธรรมชาติได้
ถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเล่าว่าไปเจอตอนที่จะเข้าไปทำอาหารเป็นมื้อกลางวัน
สายตาชำเลืองไปเห็นงูตั้งหลายตัวอยู่ในคานเหล็กห้องครัวนั่นแหละ
ตกใจค่ะวิ่งออกมาปิดประตูห้องครัวเอาไว้
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยนะคะคาด
ว่าลูกงูเหลือมตัวนี้น่าจะมาจากป่าหลังบ้านนั่นแหละหลังบ้านเป็นป่านะ
ค่อนข้างรกด้วยแล้วก็มาออกไข่ทิ้งไว้ในจุดนี้
แล้วพอมันโตขึ้นมาก็เลยมาหาอาหารกินอยู่ในครัวนะคะ
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่สามสิบห้าอยู่ในหมู่บ้านศรีบารมีค่ะ
ต่ออีกสักหนึ่งจุดเจ้าของบ้านคราวนี้เป็นตำรวจเป็นผู้กองบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วงูเหลือมมันไปกินไก่ที่เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตแหลมศักดิ์ที่อ่าวลึกกระบีบอกให้มาช่วยจับหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาเลยนะเนี่ยมาช่วยจับแบบนี้สภาพคือยังไงรู้ไหมคะ
แล้วแหละนอนหมดสภาพติดอยู่กับซากอวนแบบนี้ค่ะกู้ภัยต้องช่วยช่วยกันค่อยกันนะคะ
ปลดมันออกมาจากอวนงูเนี่ยในสภาพหมดแรงเลยนะคะ
นำใส่กระสอบอ้าวออกมายังอะยัง นำมันใส่กระสอบเตรียมที่จะไปปล่อยตรงจุดอื่นแทนออกมาแล้วคุณดูนะ
ตัวใหญ่ใช่ไหมสามจุดสองเมตรอะค่ะ ชาวบ้านหลายคนบอกว่ามีไก่หลายหายไปหลายตัวแล้วนะ
คาดว่าน่าจะเป็นงูตัวเดียวกันนี้แหละที่มันไปกิน หรืออาจจะมีตัวอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณเจ้าหน้าที่มากที่มาจับให้ ทวงไหมล่ะ บ้านเลขที่อะ
คุณผู้ชมทวงนะคะบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมู่หกตำบลแหลมสักค่ะ
อีกหลังนึงละกันอีกหลังนึงนะคะอีกบ้านหลังหนึ่งมีงูเหมือนกันค่ะ
นำเสนอให้เขานะคะไม่นำเสนอไม่ได้นะคะและจุดนี้น่าตกใจด้วยเพราะไปเจอตอนก่อนหลับค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลอ่าวลึกรับแจ้งว่ามีงูเลื้อยไปซุกตัวอยู่ที่หลังตู้เสื้อผ้า
คำว่าหลังตู้เสื้อผ้านี่หมายถึงว่าด้านบนนะคะไปตรวจสอบค่ะเจองูเหลือมตัวใหญ่เลย
ยาวตั้งสี่เมตรขดตัวอยู่นะคะก็ใช้อุปกรณ์คล้องงูออกมา
เจ้าของบ้านลุ้นระทึกมากมันเป็นช่วงเวลากลางคืนเลย
ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะได้หลับได้นอนหรือเปล่าเนี่ยนะคะไปสอบถามเขาค่ะ
นางสาววนิดาเชื้อสายเจ้าของบ้านเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังจะเข้านอนแล้ว
กำลังจะหลับตาเลยเกิดไปสบตา คู่หนึ่งมันแปลบออกมาจากหลังตู้เสื้อผ้านะคะ
อะไรอะลุกขึ้นมองดูดีดีอ้าวนี่มันงูนี่ขดอยู่ด้านหลังตู้ตกใจค่ะ
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนวิ่งก่อนเลยค่ะอย่างแรก
ปิดประตูห้องตัวเองไว้แล้วก็ให้กู้ภัยเข้ามาช่วยจับ
คิดว่าสาเหตุที่งูมันเลื้อยเข้ามาน่าจะช่วงนี้น่าจะมาหาอาหารกินตามบ้านเรือนประชาชนในชุมชน
แล้วเจ้าตัวงูตัวนี้มันก็เลื้อยเข้ามาในบ้านเธอซึ่งเป็นบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ที่ หก ตำบลอ่าวลึกใต้ค่ะ